เพราะว่าเพลงฮิตปลายปีที่แล้วเนี่ยไม่มีเพลงไหนดังกว่าเพลงนี้แล้ว
โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ
ไม่มีใครละมามีแล้วมา
ลาลาลาลาเออพอแล้ว
มาแล้วเออเป็นล้นเฟรมแล้วเนี่ย นี่
ตอนนี้เดือนเดียวพี่แจ๊คอุ้ยตายแล้วขนลุก
ยอดวิวเอ็มวีของน้องแรงมากห้าล้านวิวไปแล้วคุณผู้ชม
กระแสตอบรับท่วมท้นขนาดนี้สี่คนมาเลย
น้องกีต้าน้องตินตินน้องนุแล้วก็เอ็มโบ

ดีใจจนขนลุกปลื้มใจสุดเลย

ทุกคอมเมนต์ยิ้มไม่หุบคุณผู้ชม

กลัวแฟนลูกทุ่งจะไม่เข้าใจ

สไตล์ลูกทุ่งในแบบฉบับของตัวเองแบบนี้

คนรักทั่วบ้านทั่วเมือง
พอมาถึงวันนี้ก็ดีใจมากครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยัง support พวกเราครับ

เราก็คือเด็กลูกทุ่งนี่แหละแต่ว่าเราอยู่ในเจนนี้
เราจะพยายามหาความใหม่ความสับมาให้ทุกคนนะครับ

เราก็ขยันแบบขอเป็นด้อมคนนี้เป็นด้อมคนนี้
น่ารักทุกคนนะคะน้องสี่คนเนี่ย
จะเป็นลูกทุ่งเลือดใหม่สไตล์ไอดอลคุณผู้ชม
แต่ว่าเสียงร้องแล้วก็หัวใจลูกทุ่งไทยเดิมเอกลักษณ์
ลูกเอื้อนเขานะแบบอุ๊ยชัดเจนมากค่ะ
และเพื่อเป็นการฉลองห้าล้านวิวค่ะ
ให้แม่แฟนบันเทิงไทยรัฐฟังกันแบบสดจับใจแค่ไหน

หัวใจขอสารภาพ กด
โทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ
เพลงร้อง กล่อมโลกทั่วไป
แต่ยามผมทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้
หลังเวที
รัก เลย อะ ลูก ทุ่งเลือด ใหม่จริง

ว่าลูกคอเขาเนี่ยลูกทุ่งไทยแท้เลย
ขยี้แล้วขยี้อีก
รักมากน่ารักทั้งสี่คนเลยนะคะ

ถึงสิบล้านไวแล้วกันนะคะ